ไปดูเหตุการณ์ระทึกกันก่อนเลยนะคะ
ปกติในเวลาที่คนร้ายหรือว่าโจรเข้ามาปล้นเนี่ย
เจ้าของร้านหรือว่าคนที่อยู่ถูกโจมตีเนี่ย
เป็นคนที่ได้รับความเดือดร้อนใช่ไหมคะ
แต่กรณีนี้ถึงคราวที่คนร้ายเจ็บตัวบ้าง
พนักงานร้านสะดวกซื้อคนนี้เขาฮึดสู้ค่ะ
นี่แหละ ภาพบันทึกได้จากกล้องวงจรปิดนะคะ
เหตุการณ์ขณะพนักงานร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งบริ
บริเวณตลาดเกาะยอถนนสายสงขลาเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
กำลังต่อสู้กับคนร้ายค่ะ
ที่ก็กำลังถือมีดพับในมือบุกเดี่ยวเข้าปล้น
เมื่อช่วงดึกของคืนวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ซึ่งพนักงานคนนี้นะคะก็ใจสู้เต็มที่ละ
รัดฟัดเหวี่ยงต่อสู้กับคนร้ายนะคะ
ก่อนที่จะคว้ากันไกลที่อยู่ใกล้มือ
คือเป็นเหตุสุดวิสัยแหละเสียบแทงคนร้ายเข้าลำตัวหนึ่งครั้ง
คนร้ายนะคะก็ไม่สิ้นฤทธิ์ค่ะฉุดกระชากกันไปมา
แต่ว่าก็สู้แรงพนักงานในร้านคนนี้ไม่ไหวถูกจับตัวได้ในที่สุดนะคะ
จากนั้นพนักงานคนนี้ก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจมารับตัวไปสอบสวนดำเนินคดีค่ะ
คือพนักงานเนี่ยตัวใหญ่กว่าคนร้ายเยอะเลยนะ

คนร้ายคือตัวตัวเล็กผิวดำมาอยู่เนี่ยค่ะ

ถูกแล้วก็ต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่งกัน
เห็นว่ามีพนักงานอยู่คนเดียวคนร้ายก็บุกเดี่ยวเหมือนกัน

ทราบชื่อคนร้ายภายหลังนะคือนายตักกวาฤทธิกุล
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยก่อเหตุมาแล้วนะคะ
ในร้านสะดวกซื้อจังหวัดนครศรีธรรมราชถึงสองครั้ง
กระทั่งครั้งนี้ค่ะได้ขี่รถจักรยานยนต์มาก่อเหตุ
ในพื้นที่จังหวัดสงขลา
โดยในสังคมออนไลน์นะคะก็มีการเผยแพร่คลิปนี้อย่างแพร่หลายค่ะ
แล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
กล่าวชื่นชมในความใจเด็ดของพนักงานคนนี้
ที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยวต่อสู้กับคนร้ายแบบตัวต่อตัวอย่างไม่ย่อท้อนะคะ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกอลงกรศรีมาวุฒิผู้กำกับการสภเมืองสงขลา
กล่าวว่านายตักกวาผู้ต้องหารายนี้
ยังถูกควบคุมตัวไว้ที่สพเมืองสงขลา
แล้วก็เตรียมส่งตัวให้แพทย์ตรวจร่างกายอย่างละเอียดค่ะ
ว่ามีอาการทางประสาทร่วมด้วยหรือเปล่า
ส่วนของเจ้าหน้าที่ก็มีการมีเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยตามจุดเสี่ยงนะคะ
ซึ่งก็เดิมก็มีอยู่แล้วแต่อยากเพิ่มให้มากขึ้น
แล้วก็มีการซักซ้อมการป้องกันตัวให้กับพนักงานในร้านด้วย

แต่ยังไงก็ตามก็มีการเตือนพนักงานอยู่ตลอด
หลีกเลี่ยงการประทะโดยไม่จำเป็น
เพราะอาจทำให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน
และควรแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อความปลอดภัยนะคะ ค่ะ
ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปสู้กับคนร้าย
เพราะว่าตัวเราเองก็อาจจะได้รับอันตรายได้
ก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งตำรวจนะคะ
ต้องแต่เนี่ยเชื่อว่านะเดาว่าเขาน่าจะเห็นว่าคนร้าย

แล้วตัวเขาเองพนักงานเองก็ตัวใหญ่น่าจะเอาอยู่
คงเล็งมาแล้วคงเล็งมาแล้ว นะคะ